เริ่มต้นวันนี้ด้วยเรื่องของหมวดจ๊อปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ร้อยโทวัชรพงศ์จันทรชาติ อายุ ยี่สิบเก้า ปี หรือว่าหมวดจ๊อปนะครับ
ซึ่ง ท่านก็เสียชีวิตลงจากการไปฝึกโดดร่มหลักสูตรแทรกซึมทางอากาศเบื้องสูงทางยุทธวิธี
แล้วร่มไม่กลางนะฮะตกลงมาจากความสูงประมาณ แปดพัน ฟุตจนร่างกระแทกพื้นเสียชีวิต ที่บริเวณด้านท้ายสนามกระโดดร่ม บ้านท่าเดื่อหมู่ห้าตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสิบเอ็ดนาฬิกากว่าเมื่อวานนี้นะครับ
หมวดจ๊อปก็เป็นทหารในสังกัดศูนย์การทหารราบจังหวัดประจวบคิริขันธ์แต่ไปฝึกหลักสูตรพิเศษ ที่จังหวัดลพบุรี
ถ้าตามพื้นเพของท่านแล้วก็เป็นชาวจังหวัดสงขลานะครับ
ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณหมวดจ๊อปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ก็มี เพื่อนที่ฝึกหลักสูตรโดดร่มด้วยกันนะครับ
แล้วก็ผู้บังคับบัญชานะครับแล้วก็ญาติพี่น้องที่มาร่วมพิธีนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็อย่างที่ท่านได้ติดตามข่าวกันมา
ระหว่างที่ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณคนในครอบครัวรวมทั้งน้องเมย์แฟนสาวที่กำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะฮะ
ในเดือนสิงหาคมนี้ ก็แน่นอนว่าเต็มไปด้วยความโศกเศร้าแล้วก็ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่ามันไม่คาดฝันเหลือเกินนะครับ
มีเพื่อนนักเรียนร่วมหลักสูตรรุ่นที่สิบหกอีกแปดสิบห้านายรวมถึงอาจารย์ผู้บังคับบัญชามาร่วมไว้อาลัยด้วย
หลังจากนั้นเมื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณแล้ว ได้รีบนำดินไปกลบจุดที่หมวดจ๊อป ตกลงมาเสียชีวิตทันทีนะครับ
หลังจากที่ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเสร็จ ซึ่งเป็นตามธรรมเนียมนะฮะถ้ามีความผิดพลาดในการฝึกกระโดดร่มแบบนี้นะครับก็จะต้อง รีบกลบดินตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็จะมีการมอบ
ช่วยเหลือครอบครัวของหมวดจ๊อปด้วยนะครับ
มีเพื่อนสนิทของหมวดจ๊อปบอกว่าหมวดจ๊อปมีความมุ่งมั่นแล้วก็รักในเครื่องแบบทหาร
ก่อนหน้านี้หมวดจ๊อปได้ไปลงสอบทุกหมู่เหล่าตลอดสองปีเต็มเลยนะครับ
แล้วก็ได้เข้ารับ ราชการทหารในชั้นศัลยบัตรและก็มาอบรมหลักสูตรล่าสุด
ก็คือฝึกโดดร่มหลักสูตรแทรกซึมทางอากาศเบื้องสูงทางยุทธวิธี นะฮะ
พอรู้ข่าวว่าหมวดจ๊อปเกิดอุบัติเหตุร่มไม่กลางตกลงมาเสียชีวิต
เพื่อนบอกว่าช็อกมากเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ก็นับถือหัวใจของเพื่อนที่เดินทางมาฝึกอบรมหลักสูตรนี้
เพราะเมื่อวันจันทร์ที่แปดกรกฎาคมที่หมวดจ๊อปจะมาฝึกหลักสูตรนี้
วดจ๊อปยังโทรศัพท์มาหาเพื่อนคนหนึ่ง
เพื่อนก็ได้อวยพรกันบอกขอให้โชคดีขอให้อบรมผ่านกันได้ด้วยดี
แต่ในใจเนี่ยเพื่อนบอกว่าก็เป็นห่วง
นี่ฮะไปถ่ายรูปพรีเวดดิ้งกันไว้แล้ว
กำลังจะแต่งงานอยู่แล้วเดือนหน้า
เพื่อนบอกว่าคือมันก็ตามความเชื่อที่เขามักจะทักกันนะ
คนจะบวชหรือว่าจะเข้าพิธีมงคลสมรสเนี่ย
ก็มักจะเนื้อหอมมักจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันอะไรเกิดขึ้น
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้เตือนกันไม่ได้บอกให้ระวังอะไรเป็นพิเศษ
เพราะว่าอยากให้เพื่อนเต็มที่กับสิ่งที่กำลังไปอบรมไปเข้าหลักสูตรนะครับ
เขาก็จะโทรหาก่อนมาฝึกเนี่ยเขาจะโทรหาคนที่เขารักคิดถึงครับวันจันทร์
ไม่ใช่เฉพาะผมสองคนนะครับเพื่อนหลายคนในกลุ่มใน
เขาเป็นประธานชั้นปีสมัยเรียนด้วยเป็นครับทำกิจกรรมทำโครงการหลาย ๆ โครงการในในมหาวิทยาลัยครับเป็น
เป็นตัวตั้งตัวตีเป็นแกนนำ

แต่เพียงแต่ผมเดินอีกเส้นทางสายอาชีพหนึ่ง
เราก็เลยอวยพรแล้วก็ฝากความฝันของเรา

ในครั้งนี้ก็เป็นอะไรที่มันไม่คาดคิด
แต่เราก็ภูมิใจภูมิใจในตัวเขา
ในเพื่อนที่เราคลุกคลีกันมา

เขาเขาได้มาสัมผัสจุดที่เขาไปให้สุด

ผมว่าเขาทำให้ตัวเองภาคภูมิใจ

หลักสูตรนี้ที่หมวดจ๊อปมาเข้าหลักสูตรเนี่ย
จะใช้ระยะเวลาในการ เข้าหลักสูตรหนึ่งกร
กฎาคมถึงสิบเอ็ดสิงหาคมนะฮะ
แล้วสิบเจ็ดสิงหาคมจะแต่งงานอยู่แล้วนะครับ
เพื่อนบอกว่าหมวดจ๊อปเป็นบุคคลที่มีวินัยสูง

เชื่อว่าจากนี้ไปแม้เพื่อนจะไม่อยู่แล้ว
จะเฝ้ามองให้กำลังใจปกป้องเพื่อนคนอื่น
เพื่อนร่วมรุ่นทุกคนอยู่บนฟ้านะแล้วก็มีการแต่งกรอนให้เพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายกันด้วยนะครับ และผมกลั่นกรองมา เป็นบทความนี้ครับ เดินมาด้วยกันทั้งความฝัน สู้ฝ่าฟัน ร้อยพันเข้าฟันฝ่า หลับเถิดเพื่อนรักนักรบผู้กล้า

บอกว่าไม่เห็นช่วงที่เกิดเหตุนะครับเพราะว่าตอนนั้นซักผ้าอยู่ที่บ้าน

เห็นว่ามีเครื่องบินของทหารบินไปมาตั้งแต่เช้าก็ยังคิดอยู่
ยังพูดอยู่คนเดียวว่าทำไมรอบนี้เครื่องบินบินสูงกว่าทุกครั้ง
แล้วก็เริ่มเห็นคนกระโดดร่มลงมานะฮะตอนนั้นก็ไม่ได้เอกใจอะไร
เพราะว่าก็เห็นภาพกระโดดร่มแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
แต่สักพักหนึ่งมีคนมาตะโกนบอกว่ามีนักเรียนกระโดดร่มตกลงมาเสียชีวิตในที่นา
ก็เลยรีบขี่จักรยานไปดูครับ
จักรยานไปใส่เสื้อแบบนี้นะไปไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเลยรีบจัดแล้วก็โอ้ เครื่องบินทำไมบินสูงจังก็ทักอยู่คนเดียวพูดอยู่คนเดียว สูงสูงก็คิดว่ามันทำไม บินสูงจัง สูงกว่าทุกครั้ง
เครื่องบินเนี่ยวันนี้เขาโดดอะไรกันทำไมบินสูงจัง
มันก็โดยบังเอิญอีกก็ไม่รู้ว่าเขาจะเกิดอันนี้ขึ้น
ก็มีข้อมูลตามความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่นะครับบอกว่าทุกครั้งที่มีการฝึกหลักสูตรเกี่ยวกับการโดดร่ม
หรือว่าฝึกบินหรือว่าหลักสูตรอะไรที่เสี่ยงต่อความปลอดภัยเนี่ยส่วนมากครูฝึกหรือว่านักเรียนที่เข้ารับการฝึก
ก็จะมาไหว้บอกกล่าวสารเจ้าพ่อขุนด่านที่บริเวณวงเวียนพระนารายก่อนฝึกทุกครั้ง นะฮะ
แต่ว่าครั้งนี้ไม่แน่ใจว่ามีการไหว้หรือไม่ไหว้อย่างไรนะครับที่ชาวบ้านเขาบอกนะครับ
และที่ผ่านมาการโดดร่มจะมีอุบัติเหตุนักเรียนบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจะทิ้งช่วงประมาณ สามถึงห้า ปีต่อหนึ่งเหตุการณ์นะฮะ
ส่วนเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะบ่ายสองโมงครึ่งร่างของหมวดจ๊อปก็มาถึงที่กองบินห้าสิบหกอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลานะคะ
มีทหารกองเกียรติยศตั้งแถวรอรับร่างอย่างสมเกียรติชายชาติทหาร รวมถึงครอบครัวแฟนสาวที่กำลังจะแต่งงานนะคะ
ก็เดินทางมาด้วยก็มารับร่างอันไร้วิญญาณของหมวดจ๊อปนะคะ
จากนั้นได้ไปที่วัดเจริญราชเพื่อประกอบพิธีรดน้ำศพตั้งบำเพ็ญกุศลศพ
โดยมีพันตรีเฉลิมพลมนชัยยะนายทหารธุรการกำลังพล
โรงเรียน ศูนย์สงครามพิเศษจังหวัดลบบุรีเป็นประธานอาบน้ำศพ
รวมทั้งมีพ่อแม่ญาติพี่น้องและเพื่อนนะคะ
รวมถึงผู้บังคับบัญชาไปร่วมพิธีรดน้ำศพ
เพื่อแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายแน่นอนค่ะคุณผู้ชม
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ นายธราทิพย์คงสม
คนนี้เป็นเพื่อนสนิทของหมวดจ๊อปค่ะก็เล่าให้ฟังว่าหมวดจ๊อปเนี่ย
เป็นเพื่อนที่นิสัยดีมากความฝันสมัยเรียนก็คือ
สอบในร้อยให้ติดและหมวดจ๊อปก็ทำได้จริง
เมื่อสองอาทิตย์ก่อน หมวดจ๊อปโทรไปหานะคะ
ไปงานแต่งงานแต่งเนี่ยจะจัดขึ้น
ที่จังหวัดประจวบคิริขันสิบสามสิงหาคม
แล้วก็จะจัดที่อำเภอหัดใหญ่สงขลาสิบเจ็ดสิงหาคม
ส่วนคุณพ่อคุณแม่ญาติญาติแล้วก็น้องเมย์แฟนสาวของหมวดจ๊อป
ก็ยังอยู่ในความโศกเศร้านะครับวันนี้ก็ไม่พร้อมที่จะ
ให้ข้อมูลอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ ซึ่งร่างของหมวดจ๊อป
จะมีพิธีพระชธานเพลิงศพยี่สิบสามกรกฎาคมนี้
ที่วัดเจริญราชนะครับและจะชาปนกิจ
ที่เมนวัดม่วงค่อม ตอนนี้ทางกองทัพบกได้พิจารณา
ปูนบำเน็ตเลื่อนชั้นเงินเดือนกรณีพิเศษเจ็ดชั้นนะครับ
ให้กับร้อยโทวัชรพงศ์และขอพระราชทานยศสูงขึ้นเป็นพลตรีนะครับ
ซึ่งหมวดจ๊อปเป็นผู้บังคับหมวดทหารราบนักเรียนพันจู่โจม
และส่งทางอากาศ กรมนักเรียนศูนย์การทหารราบจังหวัดประจวบคิริขันธ์
และเป็นนักเรียนหลักสูตรแทรกซึมทางอากาศเบื้องสูงทางยุทธวิธีรุ่นที่สิบหก
ใช้ระยะเวลาในการศึกษา หนึ่ง กรกฎาคมถึง สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับ
ผู้เข้ารับการศึกษาเก้าสิบนายซึ่งหลังจากฝึกจบสิบเอ็ดสิงหาคม
วางแผนจะแต่งงานสิบสามสิงหาคมนะฮะกับสิบเจ็ดสิงหาคมสองวันสองสถานที่นะครับ
บอกว่างานแต่งของเมย์กับพี่จ๊อปไม่มีแล้วนะคะ
วันนี้พี่จ๊อปกระโดดร่มเกิดอุบัติเหตุร่มไม่กลาง